ไปค่ะ สวัสดีครับ

สด ใหม่
ให้เยอะ

เมื่อกี้ก็เดินมาก็โดนฝุ่นไปได้ นะดีแล้วล่ะ

มาสิแต่เธอไม่ไปไง
คือถ้าสมมติที่หลังจะทำอย่างเงี้ยนะบอกฉัน เออแล้วพี่ทำไมพี่หนุ่มไม่ไม่ไปพี่หนุ่มพี่มดเขารออยู่นะ ไม่อันนี้ผม
ตรงเลยนะคือจริงแล้ววันจันทร์ผมมันมีประชุม
เสร็จแล้วเนี่ยผมก็เลยบอกคุณมดดำ

งจี้ซื้อหวยถูกไหมล่ะ

เขาก็มาไม่ได้ผมก็เลยโอเค

ทีนี้ผมก็เลยต้องมาทำข่าวใส่ไข่ในวันจันทร์

บอกพี่เครื่องอะเวลาพม่ามันบ่าย
บ่ายโมงก็เท่ากับบ่ายโมงก็เท่ากับเมืองไทยเกือบสอง

ลงเครื่องมาแค่แบบสี่โมงทำไมจะมาไม่ทัน

เหมือนเด๊ะ เล่ามาเล่ามา เออพี่หนุ่ม

ว่าคนที่ฆ่าเป็นผอโรงเรียน

อยู่จนวันอยู่จนวันนี้เลยไหมออก พาไปแบบ

วันหลังนั่นก็เที่ยววันเด็กกับแฟน

ก็คือมีเหตุคนร้ายไปกราดยิงชิงทอง
ทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงสามรายด้วยกัน

ผ่านไปสิบสี่วันเต็มครับคุณผู้ชมครับ
ตำรวจสามารถจับตัวคนร้ายได้
นี่คือภาพเหตุการณ์ในวันที่เก้า

จนถึงสี่สิบเจ็ดนาทีประมาณเนี้ยนะฮะเขา

แน่นอนครับวันนี้ตำรวจได้มีการควบคุมตัว

คนคนนี้เป็นผออยู่ที่โรงเรียนแห่ง

นี่นะฮะคือโฉมหน้าของเขาครับคุณผู้ชมครับ
ภายหลังการจับกลุ่มคนร้ายในคดีนี้นะครับ

จากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ
ให้โอนสำนวนคดีดังกล่าวนะครับจากสพเมืองรบบุรี
มาให้กับพนักงานสอบสวนของกองปราบปรามเป็นผู้รับผิดชอบไป
พร้อมกับเตรียมนำตัวของพอก๊อฟเนี่ยนะครับ
มาสอบปากคำเพิ่มเติมและควบคุมตัวไว้ที่กองปราบปรามด้วย
ซึ่งจะมีการสอบสวนหาข้อเท็จจริงแรงจูงใจในการก่อเหตุ
แม้ผู้ต้องหาจะมีการรับสภาพนะครับว่าเขาเองเนี่ยอยากจะตาย
เลยตัดสินใจนะครับไปปล้นร้านทอง
ซึ่งเขาวางแผนแล้วก็คาดการณ์ไว้ว่า
ในขณะก่อเหตุเขาจะต้องถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นยิง
แต่ปรากฏว่ามันผิดแผน นะฮะอืม
คือตอนนั้นเหมือนกับตำรวจเองไม่ได้เข้าเข้าเวรช้าหรือสักอย่างเนี่ยนะฮะ
ก็เลยทำให้มันไม่ได้มีเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้น
เนี่ยนะครับซึ่งตอนนี้เขาบอกว่า
การสอบสวนเนี่ยก็ถือว่ายังไม่ได้เสร็จสิ้นอะไรนะครับ
นอกจากนี้ยังมีรายงานนะครับว่าหลังจากจับกลุ่มตัวนายประสิทธิชัยแล้ว
ก็ให้การเพิ่มเติมด้วยนะครับว่าเสื้อผ้าที่สวมใส่

ซึ่งเป็นป่าย่าข้างทางใกล้กับซอยโยธาธิการลบบุรี

เจ้าหน้าที่พาผอก๊อฟคนนี้ไปชี้แล้วก็เจอแบบนี้

ณเวลานี้ที่เรากำลังนำเสนอรายการกันอยู่เนี่ยนะฮะ
ก็คือบริเวณตรงนั้นเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา

สะพานบังรจันทร์ที่สิงห์บุรีนะครับ
ก็คือทางตำรวจเองก็กำลังพยายามดำผุดดำไหว้
เพื่อหาทอง ยี่สิบแปด บาท
ซึ่งทางผอก๊อฟหรือไอ้เจ้าก๊อฟคนนี้
โยนทิ้งตรงนี้เพราะจริงแล้วไม่ได้ประสงค์ต่อทรัพย

คือเขาบอกว่าเขามีปัญหา
ไม่เขาบอกเขามีปัญหาชีวิตทางบ้านอย่างรุนแรง

แต่สาเหตุอื่นยังไม่ได้มีการนำเสนออะไรออกไปนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ สิบโมงครึ่งทางผบตรเนี่ยจะแถลงข่าวอีกทีหนึ่งนะครับว่าเหตุการณ์แรงจูงใจต่างๆนานาเนี่ยมันคืออะไรบ้างทีนี้มันย้อนกลับมาเอาแค่วันนี้ก่อนหลังจากที่ถูกจับ
ตัวได้ปรากฏว่ามันมีกระแสโซเชียล

หนึ่งในนั้นอย่างมดดำบอกเป็นเรื่องของแพ้

ระดับผอเนี่ยจะยอมเป็นแพ้เนี่ยคงเป็นไปไม่ได้

ผอก๊อฟเนี่ยว่ากระทำความผิดเนี่ยนะฮะ
คาดการณ์มาตั้งแต่ประมาณ สองถึงสาม วันแรกแล้ว

มันมีตราสัญลักษณ์ของคนที่ผลิต
ตำรวจเนี่ยเขาได้มีการไปตีวงแคบลง
โดยการไปสอบหาไปสอบถามนะครับว่า
ใครเป็นคนผลิตและทำจากไหนอะไรยังไง
เขาก็เลยตีวงตีวงเข้ามาจนกระทั่ง

ประกอบกับพอก๊อฟเองก็มีรถมอเตอร์ไซค

เดินขากระเพกเหมือนกันเพราะเคยเกิดอุบัติเหตุ

แล้วเวลาเดินก็จะไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่

ทีนี้พอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยตำรวจก็
พอรู้ตัวแล้วนะครับครั้งหนึ่งเคยไปเชิญ

อันนี้คือจากแหล่งข่าวของผมเองนะที่ได้มีการพูดคุยกัน

ปรากฏว่าตำรวจเขาปล่อยตัวกลับไป

แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะแบบรวบรวมหลักฐานทั้งหมด

ตัวภรรยาที่เพิ่งแต่งงานนะ

ก็มีการคาดคันเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่บอกไปมันไม่ว่าจะเป็นรองเท้า
หรือแม้กระทั่งเป็นรถมอเตอร์ไซค์ ฟี โน่หรืออะไรต่างๆนานาเนี่ย การลักษณะท่าท่า เดิน
แฟนสงสัยภรรยาสงสัยเหมือนกันแต่
พอก๊อฟเขาก็ปฏิเสธว่ามันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขา
อันนี้คือแหล่งข่าวใกล้ชิดของตัวเขาเองที่เคยบอกผมที่บอกผมมานะ
หลังจากนั้นเนี่ยอะโอเคแฟนก็รักกันเขาก็เชื่อก็ไม่ได้ติดใจอะไร
เหตุการณ์ผ่านไปสุดท้ายตำรวจไปล็อกตัวมาเนี่ยแหละฮะ
คือเอาจริงแล้วคนศึกเขาถามว่าหลังจากการจับกลุ่มนายประสิทธิชัย
หรือผอก๊อฟเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยนะฮะเขาบอกเขารับสารภาพ
โดยอ้างว่าสาเหตุที่ทำลงไปก็เพราะว่ารู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตพี่
ต้องการหาความท้าทายว่ะ ต้องการหาความท้าทายต้องการหาความตื่นเต้น
ชีวิตจะได้มีสีสันดูมันตอบสินะฮะ โดยรู้ตัวดีว่า หลังก่อเหตุเนี่ย
ก็ต้องถูกตำรวจจับกลุ่มอยู่แล้วส่วนอาวุธปืนที่นำมาใช้ก่อเหตุนั้น
แม่ของผอก๊อฟก็เป็นครูระดับการศึกษาปริญญาโทนะฮะหลังจากก่อเหตุเสร็จเนี่ย
ฆ่าเสร็จปุ๊บไปก่อเหตุที่ร้านทองปุ๊บเอากลับไปคืนพ่อด้วยเมื่อวันที่สิบมกราคม
เช็คไปเช็คมาก็เป็นของพอก๊อฟเนี่ยเป็นรถของพ่อตาว่ะพี่หนุ่ม เขาใช้อยู่ประจำ
ถูกเป็นรถของพ่อตาซึ่งก็ยืมมาเพื่อใช้ในการก่อเหตุด้วยกันนั่นแหละนะฮะ
แนะนำว่าแล้วก็นำไปคืนพ่อตาแล้วอย่างไรก็ตามนะฮะ
แม้คำให้การของผู้ต้องหาเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีแต่เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่เชื่อคำ
ให้การในบางส่วนว่าเฮ้ยทำไปเพื่อความสะใจ
คุณแม่ถ้าเกิดในฐานะที่เขาบอกว่าวันนั้นอยากโดนตำรวจยิงอย่างนี้

คือจริงคือจริงแล้วไอ้เรื่องแบบนี้มันก็มีคนตีประเด็นออกไปเป็นวงกว้างเลยนะ
ก็ไปไปพาดไปถึงเรื่องของคุณกวาง
คุณกวางคือพนักงานคนหนึ่งที่ถูกยิงเสียชีวิต

ที่ตอนนี้พ่อเขาออกมาขอให้หยุดพูดข่าวนี้
คือตัวของโซเชียลเองเนี่ยก็พยายามจะไปบอกว่า
กอล์ฟเนี่ยน่าจะเป็นแฟนเก่า ของกวางหรือเปล่าแฟนกับของกวาง
แล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้เพราะว่าคุณกวางนั้นถูกยิงไปสี่นัดด้วยกัน

คือเป็นไปได้ไหมว่าจะมีเรื่องของเหตุหึงหวง
หรือเรื่องของชู้สาวเลยเกิดขึ้นก็ตามแต่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ในมุมของพ่อของคุณกวางเขาก็บอกมันเป็นไปไม่ได้
เพราะลูกเขาเนี่ยคงไม่ได้ไปคบกับพอก๊อฟ
มันก็มีกระแสข่าวที่โลกโซเชียลไปขุดมาอีก
ไปดูมาอีกว่ามันมีผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะ

แล้วกับผู้หญิงคนนั้นน่ะดันเป็นเพื่อนในเฟซบุ๊คกับคุณกวาง
คนก็เอาไปโยงประเด็นนี้อีกว่าอ้าวทำไมความเชื่อมโยงมันถึงได้เกิดขึ้น

พ่อผู้ตายจะบอกออกมาหยุดพูด พ่อผู้ตายก็บอกขอเถอะหยุดสักทีคือคนก็เสียชีวิตไปแล้วนะฮะอย่าไปพูดอะไรอย่างนี้เลยแล้วเขามั่นใจว่า
เขาไม่ได้มีเรื่องชู้สาวกับทางผอก๊อฟแน่นอน

เขาอยากเจอตำรวจเพื่อต่อสู้แล้วเผื่อโดนยิงถูกไหมคะ

แต่เดี๋ยวข้อเท็จจริงมันต้องเปิดเผยแน่นอน
เพราะไงตำรวจก็ต้องเอาความจริงมาให้ได้ใช่ไหม อ๋อแน่นอนแน่นอน

ที่บอกว่าเป็นหนี้นั่นนี่นี่ ยังไม่บอก ส่วนเล็กๆ
มันมีกรณีที่ตัวเขาเองเนี่ย
แล้วครั้งหนึ่งเนี่ยเหมือนกับเคยถูกจับ
แล้วก็เหมือนกับว่าต้องไปเสียเงินหรืออะไร
ก็ไม่รู้สักอย่างประมาณหกแสนบาท

อันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งซึ่งแบบเขาทำให้เขาเครียดเหมือนกัน

อันนี้เป็นอีกเหตุหนึ่งที่เรายังไม่รู้ว่า

เพราะว่าแหล่งข่าวใกล้ชิดเนี่ยเขาได้มีการคุยกับผมแล้วว่า
อีกกระแสที่บอกว่า ติดเกมยังมีออกมาจริงไหมคะที่บอก ถูกจับได้

พอก๊อฟเนี่ยจบการศึกษาสูงสุดระดับปริญญาโทวิชาเอก
กสมนะฮะบริหารการศึกษา

แล้วก็นายประสิทธิชัยเนี่ยเข้ามารับตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ย
เมื่อเดือนมีนาคมเมื่อปีที่แล้วเองพี่

ถูกโดยก่อนที่จะมารับตำแหน่งพอ
นายประสิทธิชัยเป็นครูสอนภาระนะฮะ
เคยสอนระดับชั้นประถมศึกษากลุ่มสาระสุขศึกษาพระศึกษา
ก่อนที่จะได้เลื่อนขั้นเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน

ใช่เพราะว่าตัวภรรยาของเขาล่าสุดเนี่ยนะครับ
คนล่าปัจจุบันเนี่ยนะก็คือภรรยาเนี่ยอยู่

ตัวเขาเองเนี่ยอยู่ที่สิงห์บุรีนะฮะ
แต่งงานกันแต่ทั้งคู่เนี่ยคือแยกจังหวัดกันอยู่
ภรรยาก็อยู่ครอบครัวของภรรยาคือพ่อแม่
ทางก๊อฟพอก๊อฟเขาก็อยู่ที่สิงห์บุรี
เขาขับรถไปกับสิงห์บุรีลบบุรีนะหนุ่ม

แค่นั้นเองมันไม่ได้ไกลเลยลบบุรี

จากอายุทยาเนี่ยมันจะแยกเข้าลบบุรีได้

มันเป็นช่วงลอยต่อกันอย่างนี้เองแค่มาบรรจบกันเท่านั้นเอง
เขาก็ถามวันนี้จุดหลายจุดที่เป็นจุดสนใจของนักข่าวแล้วก็ชาวบ้านด้วยเนี่ย
ก็คือโรงเรียนโรงเรียนที่เขาไปเป็นผู้อำนวยการพี่หนุ่ม
เขาก็มีการไปสอบถามเพื่อนครูในโรงเรียนก็บอกเฮ้ยตกใจเขาตกใจมากเลย
เนื่องจากนายประสิทธิชัยเนี่ยไปก่อเหตุป้นแล้วก็ยิงคนตายสามศพเนี่ย
บอกว่าคุณประสิทธิชัยเนี่ยมาทำงานที่โรงเรียนทุกวันปกติทุกวัน
แล้วที่สำคัญเนี่ยไม่มีทีท่าว่าไปก่อเหตุอะไรมาเลย
จิตใจไม่อยากจะเชื่อไม่ยังไม่มีใครเชื่อว่าทำไมจิตใจเขาถึงได้โหดเยี่ยมอมหิตขนาดนี้
เรื่องปืนก็ไม่เคยเห็นเขาเอามาให้เห็นเลยนะ
หลังจากเกิดเหตุก็ยังจัดงานวันเด็กอยู่ด้วยพี่หนุ่ม
จัดงานวันเด็กตามปกติยังร้องเล่นเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ
คนก็ไปเข้าไปดูในเฟซบุ๊กอย่างที่บอกเป็นเฟซบุ๊คจริงเนี่ยแหละนะครับ
นี่เฟซบุ๊กของแฟนสาวของนายประสิทธิชัยเนี่ย
ก็ได้โพสต์ภาพแฟนหนุ่มที่ถ่ายร่วมกับเด็กๆที่วัดแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีเนี่ยพร้อมระบุว่า
ผอขวัญใจเด็กวิ่งหาพอเจี๊ยวเจ้าน่ารักเลยเขาว่าอย่างนี้
นี่ดูดิ คือ จะว่าเลือดเย็นก็เลือดเย็นนะอย่างนี้
คือยังรู้สึกไปภูทับเบิกก่อนถูกต้องไหมพี่หนุ่มหลังจากที่ฆ่าเสร็จปุ๊บ
ไทม์ไลน์เขาคือไปภูทับเบิกพาแฟนไปเที่ยวเขาเหมือนกับว่า
เหมือนมีปัญหาอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นข้อสงสัยที่ว่าเหมือนจะทะเลาะกับแฟนหรือเปล่า
เขาก็พาแฟนเนี่ยไปนั่งกินนมกันนะฮะแล้วก็มีการ

ที่ได้ย้อนกลับไปวันที่แปดมกราเขาลงภาพภาพหนึ่งเป็นรูปของเด็กกับโรงเรียน
เป็นเสาธงโรงเรียน แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเห็นแล้วคือเขาคิดถึงพวกเธอแล้วสิ อืม
พอวันที่เก้าไปยิงคน วันที่สิบเอ็ดไปเที่ยว แล้ววันที่สิบเอ็ด
คือแบบเขารู้คือเชื่อว่าหนึ่งเนี่ยตำรวจก็อาจจะเก่งมากเลยนะเพราะอะไร
เพราะว่าสิ่งที่ทำคือเหมือนก็อาจจะออกข่าวลวง ว่าไปสงสัยคนนู้นคนนี้คนนั้น ใช่
ล็อกสามเป้านู่นนี่นั่น บอกว่าอยู่ตะเข็บชายแดนไง อยู่อยู่หนองคายแล้ว เพราะถ้าจับ
คำพูดของตำรวจบางท่านได้เขาจะบอกเลยว่ารู้นะว่าดูอยู่ อ่ารู้นะว่าดู อ่า
เขาก็ดูพร้อมเราแหละ ใช่เขาก็เขาก็จับตาดูเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรบ้างเนี่ย
แล้วที่สำคัญหลังจากก่อเหตุเขามีการไปแชร์ลิงก์ของเพจเพจหนึ่งออกไป
แล้วก็บอกว่าเนี่ยเหมือนกับเลวมากเลยใจร้ายมากที่ไปก่อเหตุวันนั้น
คุณแม่ต้องไปดูคุณแม่ถ้าทุกวันนี้คุณแม่อยากทำผิดอะไร
แม้แต่เลี้ยงส่งเด็กผู้ชายหรือซื้อเด็กผู้ชายนะ
คุณแม่คุณแม่ต้องระวังนะตำรวจเก่งมาก

วิธีกระสุนระเบิดเก็บหลักฐานเขามีหมดนะคุณแม่เขาเอาคุณแม่ดิ้นไม่ได้อะ
ที่คุณแม่เคยใช้ให้เด็กคานมาหาคุณแม่คุณแม่ต้องระวังนะ
เนี่ยเขาลงวันที่สิบมกรา เที่ยงคืนสามสิบเจ็ดนาที ลงว่า
เลวมากสมควรตายโอ้โหประสิทธิชัยขาวแก้วเป็นคนลงนะฮะอ่า

นะ อ๋อไม่ใช่เพจอีจันแชร์จากคนคนหนึ่งที่เขาแชร์มาจากอีจัน อืม
แล้วตัวเขาก็แชร์ต่อไปแล้วก็เขียนข้างบนเลยว่าเลวมากสมควรตาย
ก็เป็นเหตุการณ์ที่เขาอะ เป็นคนไปก่อเหตุ เอง เป็นคนทำเอง
แต่ก็ถึงบอกว่าถ้าจะว่าเลือดเย็นก็เลือดเย็นนะ

ไม่นานนี่แหละ แต่ก็เหมือนเขาบอกว่าเหมือนมีปัญหาเหมือนเขาแอบมีกิ๊ก
หมายถึงว่าประสิทธิชัยแอบมีกิ๊ก ผมว่ามัน ผมว่ามันไม่ใช่น่าจะเป็นเรื่องของกิ๊ก
ไลฟ์สไตล์เขาหรูหลาแพงทุกอันเลยนะ
ณตอนนี้คือพรุ่งนี้คือทางตำรวจจะแถลงสิบโมงครึ่งถูกไหมครับ
โมงครึ่งซึ่งแต่ตอนนี้คือกำลังงมหาหาทอง

เขาอะไรไปทิ้งที่นั่นบ้าง ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะไปทิ้ง แล้วจะทิ้งจริงเหรอ
ถ้าคนเรามันร้อนเงินยังไงจะทิ้งทำไมวะ
ก็ถ้าเขา คือตอนนี้มันกำลังสับสนกันอยู่
ระหว่างหนึ่งก็คือเขาร้อนเงินแล้ว
สาเหตุคือไปชิงทองเพื่อเอาไปใช้หนี้หรืออะไรหรือเปล่า
กับสองว่าเขามีเหตุอะไรทำไมถึงต้องเอาทองไปทิ้งน้ำ
คือไม่หวังต่อทรัพย์แล้วเหตุที่ไปยิงอย่างนั้นน่ะ

ถ้าต้องการทรัพย์ทำไมต้องยิงคนกระหน่ำขนาดนี้

ถ้าเกิดเรามองกันอีกมุมคุณพระดำลองคิดดูนะ
สมมุติว่าถ้าไปปล้นแล้วต้องการทอง

คือวันนี้ไอ้ข่าวที่ออกทั้งหมดเราลองนั่งฟังดีนะ

มึงถ้าอยากโดนฆ่าตายรอสิ

หรือฆ่าตัวตายแล้วไม่ได้เงินประกันหรือเปล่าแม่?

แต่เขามีวงเงินประกันอยู่เก้าแสนนะ

ก็ต้องพี่ ที่เขาอยากจะตายเนี่ยไม่ได้เลย

เขาก็ไม่ได้เงินประกันอยู่แล้ว ป่วยตาย

ยังไงคุณไม่ได้สักบาทคุณต้องชดใช้ด้วยซ้ำไปมั้ง
ถ้าสมมุติคนเรามันอยากจะตายจริง

เออหรือเอาตรงยิง

ไม่ก็ใส่อีโม่งแหละแล้ว

ต้องยอมรับตำรวจอย่างที่พี่หนุ่มบอกกระบอกปืนเนี่ยเป็นของพ่อส่วนแม่เนี่ยเป็นครูคือการศึกษาทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดเลยล่ะแต่วันนี้หน้าตาก็ถือว่าดีเนาะสำหรับคนอายุสามสิบ
แต่ก็ต้องยอมรับว่าสิ่งที่เขาพูดมาเราก็ต้องฟังข่าวเราก็งงทั้งวันว่า
อยากตาย อยากตายทำไมวะ อยากตายทำไมแล้วก็เอาทองไปทิ้งทำไมวะ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อไม่จริง เธอเชื่อไหมว่า
แล้วก็แบบว่าในที่สุดข่าวช่วงบ่ายออกมาอีกว่าต้องการหาความท้าทายรู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิต
ต้องการหาความท้าทายต้องการหาความตื่นเต้นเพื่อ แล้วคนที่ตายล่ะ ถูกไหม อืม
อันนี้อันนี้จิตแล้วนะถ้าต้องการหาความท้าทายแบบนี้นะเอาทองมาแล้วก็ไปทิ้งซะเลยแล้วก็รอให้ตำรวจมาจับ
มันก็เป็นเรื่องแปลกนะเพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามสิบโมงครึ่งนะฮะ
หรือพี่หนุ่มแบบมีในใจไหมคะว่าเหตุผลเพราะอะไรแบบ

คือผมเชื่อว่าทุกคนก็มีจุดในใจว่าแบบ
สาเหตุที่ที่คุยเคราะห์ไว้ในใจผมว่าก็มีกันทุกคนนั่นแหละ
ผมก็มีวิเคราะห์ไว้เหมือนกันแต่ผมพูดไม่ได้

สิ่งที่คนวิเคราะห์ส่วนใหญ่มันก็พูดไม่ได้
บางคนก็อะ อย่างที่บอกส่วนใหญ่เลยเอาพี่หนวดไม่รู้ตัวหนูเองนะ
อาจจะเป็นเรื่องคนตายที่ไปยิงเขาสี่นัด
ปรากฏว่าแต่มันด้วยมารยาททางสังคมคนตายไปแล้วไม่ควรไปพูดถึง อืม
คือเรื่องนี้ผมก็ได้มีการถามทางท่านวิชัยมือปราบหูดำ
วันนี้ผมได้คุยกับท่านท่านก็บอกว่าถ้าเกิดประเด็นนี้มันก็แปลกเพราะว่า
คือคนที่ฝึกยิงปืนเนี่ยฝึกยิงปืนเนี่ยเหมือนก็จะถูกสอนอยู่แล้ว
ยิงหนึ่งสองสามคือนับอยู่แล้วไงคืออาจจะเป็นการยิงแบบหนึ่งปั้งปั้งปั้งอย่างเงี้ย
แล้วก็ขึ้นไปซ้ำเป็นสี่นัดอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ คือท่านมองแบบนั้น
เพราะเข้ามาเขาบอกท่านก็ท่านก็บอกว่าก็ยิงก็หลายนัดนะ
อะไรอย่างเงี้ยคือในมุมของของของของทางอดีตมือปราบที่ที่ที่บอกมาแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
หรือถ้าเกิดต้องการจะยิงผู้หญิงคนนี้ก็รอผู้หญิงคนนี้เดินออกไปข้างนอก
แล้วยิงก็ได้หรือเปล่า ถ้าจะฆ่าจริงๆอะไรอย่างเงี้ย หมายถึงถ้าจะฆ่า
แต่ก็เป็นไปได้อีกอีกมุมหนึ่งเขาก็บอกว่าก็ต้องการสร้างให้มันเป็น
สตอรี่ขึ้นมาว่ามีคนไปป้นร้านทองแต่จริงๆหมายไปเอาชีวิตใครหรือเปล่า
อันนี้ก็อีกมุมหนึ่ง เออหรืออะไรก็แล้วแต่ เบี่ยงประเด็นเงี้ยเหรอฮะ
ก็ด้วยจริงก็คือวันนี้พ่อเขาก็ มันพูดไม่ได้อะคนที่สิ่งที่เขาสงสัยแล้วคือ
แต่ที่แน่ไอ้กรณีที่คนร้ายยิงแล้วก็มีการไปโพสต์
ผมว่าคนร้ายก็ตอแหลเก่งพอสมควรแล้วล่ะ

เล่นละครอยาก เล่นละครตอแหล
เก่งได้แล้ว ทำทุกอย่างมีสติแล้วก็คิด ล่วงหน้าคิดย้อนหลัง
คิดทำทุกอย่างให้แบบเป็นในทิศทางที่ตัวเองต้องการนะ
ไม่แต่ ต้องทำทุกอย่างสงบสุดหรือเปล่า

คือเขาคิดว่าที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
ไม่หนีไปไหนเลยไม่ขยับตัวไม่ทำอะไรเลย
ตอนที่โดนจับได้เขาบอกว่าจริงแล้วมีคนมาบอกตำรวจแล้วนะ
เขาเขาถูกจับได้เมื่อเขาขับรถ

คือตำรวจก็ซ้อนเข้าไปอีกชั้น ใช่

ใช่ยังไม่มีหลักฐาน หลักฐานทั้งหมดที่ไปองค์ประกอบทั้งหมดไป
อะไรมากกว่าไซเลนเซอร์ล่ะที่จะไปจับเขาได้เนี่ย

เหงื่อไง เหงื่อไง อ๋อเออเหงื่อ

แล้วเขาบอกว่ามีไอ้ตรงกระสุนปืนอะ
ที่ไปยิงแล้วเกลียวกระสุนมันคือกระบอกเดียวกัน
แต่กระสุนมันก็ต้องมีการพิสูจน์จากตัว

คือผมไม่รู้นะผมดีเหนือกว่านั้นคือ

เหงื่อมีแบบดีเอนเอติดอยู่ที่กระสุน
ก็ต้องเอาไปพิสูจน์ไปโอ้โหมันเยอะมากเลยอะ
เหงื่อที่อยู่ที่ประตูอะทีนี้เขาเขาได้ ดี เอ็น เอ ของผู้

ตำรวจเขาปิดอยู่แล้วเขาไม่ได้บอกอยู่แล้ว

บรรจุกระสุนเนี่ยมันต้องมีลายนิ้วมือของเขา
หรือมีแบบร่องรอยดีเอนเอมีเหงื่อมีติดอยู่แล้ว

ก็มีการพลาดมันต้องมีพลาดอยู่ตรงจุดใดจุดหนึ่ง

คุณแม่เอาจริงคนทำไม่ดียังไงมันต้องมีจุดโหวต

ปืนของพ่อรถมอเตอร์ไซค์ของพ่อตา

เสื้อผ้าอาพรทุกอย่างของตัวเองหมดเลยของตัวเองหมดเลย
ใครจะไปใช้ปืนพ่อมาฆ่าคน

เกิดเจ้าหนี้เรียกจะมาเอาเอาเงินแล้วล่ะแล้วก็

นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคดีซึ่งวันนี้ก็ต้องรอการสรุปกันทุกช่อง
ถ้าจะนำเสนอเดี๋ยวไทยรัฐนิวโชว์หรือรายการของเราก็ทั้งหมดจะเป็นอย่างนี้
ปรบมือหน่อยค่ะข่าวนี้ยี่สิบสี่นาทีค่ะแม่

หีบเหล็กตอนนี้นะฮะกรณีการจับกลุ่มนาย
วิชัยองค์วิสิตหรือว่าไอซ์อายุ สี่สิบเอ็ด ปีที่หน้าตาแปลกๆนะ
หน้าตาดีแต่ตาไม่มีแววเลยนะเธอหน้าเขาอะ
ลูกชายอดีตตลาดเก่าย่านบางแคร์เนี่ยนะฮะ
จากการตรวจค้นพบว่ามีการฝังศพนางสาวกุ๊กกิ๊ก
สาวไซลาอายุสิบสองปีไว้ในหีบเหล็กและฝังอยู่หลังบ้าน
ส่วนในบ่อก็มีการพบกระดูกมนุษย์ที่ถ่วงน้ำไว้
ตามข่าวที่เสนอไปแล้วเนี่ยนะคะเนี่ยดูสิ
ล่าสุดสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลศิริราช

จะมีการนำผลมาเปรียบเทียบกับญาติของเด็กหญิง

หลังจากที่พ่อแม่ของเด็กหญิงนั้นเข้าไปแจ้งความว่า
ได้ไปสนิทกับไอซ์แล้วก็หายตัวไปอย่างลึกลับ
ส่วนสาเหตุการจับกลุ่มไอซ์นั้นเป็นไปอย่างล่าช้า

เนื่องจากบ้านอยู่ในบริเวณเดียวพื้นที่เดียวกับนายไอซ์
และในไอซ์นั้นเคยขู่ถึงขั้นเอาชีวิต
ทีนี้นางสาวนางสาววันนามสมมุตินะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่ก็บอกว่าไอซ์เคยติดคุกยาเสพติด
คดีนี้แล้วก็ออกมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็ปีที่แล้ว

ลงมือทำร้ายร่างกายและมีการถ่ายคลิป
ก่อนหน้านี้มีหญิงสาวมาขอความช่วยเหลือกับตน
สเปคสาวคือชอบผู้หญิงอวบและมีรอยสัก
ซึ่งไอซ์เนี่ยมีความหลังฝังใจจากการ
อกหักจากผู้หญิงคนหนึ่งที่คบหามาสิบปี
วัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งหรือว่าวัตถุหรือสัตว์

คนนี้เขาถ้าผู้หญิงศักดิ์ปุ๊บเนี่ยไอซ์จะแบบว่า อยากเลย ชอบเนอะ

แฟติสนี่คือวิปริตหมายถึงว่าผิดปกติ
ผิดปกติเพราะคุณแม่ชอบเจ้ายศเจ้าอย่าง
ชอบสั่งให้ผู้ชายคานมาไง
เดี๋ยวผมผมขออนุญาตย้อนกลับไปเรื่องเมื่อกี้นิดนึงนะ

คืออย่างนี้ผมขออนุญาตแก้ข่าวนิดนึงนะครับ
คือมันมีความสับสนบางเรื่องเกิดขึ้น
กับรายการของผมขออนุญาตผ่านทางนี้นิดนึงแล้วกัน
ตอนนี้มันมีเพจข่าวบางเพจที่มีการแชร์กันออกไปนะครับ
บอกว่าทางผมเองเนี่ยได้มีการสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกลุ่ม
สาเหตุที่จับได้เพราะภรรยาเป็นคนให้เบาะแสมาโดยตลอดนั้น
ยืนยันว่าผมไม่เคยสัมภาษณ์ตำรวจชุดจับกลุ่มอะไรนะฮะ
และภรรยาเขาก็ไม่ได้ให้เบาะแสอะไรด้วย
เพราะฉะนั้นเพจข่าวเหล่านี้ที่ไปลงข่าวมั่วกรุณาแก้ข่าวซะนะฮะ
เพราะมันทำให้สังคมนั้นสับสนนะครับ
คนที่ดูอยู่และมีการส่ง Twitter มาให้ผมรบกวนแชร์ Twitter พิมพ์ Twitter ด้วยบอกว่า เพจข่าวเหล่านี้ที่บอกว่าผมมีการสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่บางคนนะฮะแล้วไปบอกว่า ภรรยา แล้วก็มีภรรยาของของ
เป็นคนให้ข้อมูลกับตำรวจไม่ใช่นะ ผมแค่สัมภาษณ์บุคคลคนหนึ่งซึ่งใกล้ชิดกับทางครอบครัวเขา
แล้วบุคคลนั้นก็บอกว่าครั้งหนึ่งตำรวจเนี่ยเคยเรียก
ไปตรวจสอบ แล้วก็ปล่อยตัวมาภรรยาก็สงสัย ค่ะ
ภรรยาเชื่อแล้วหลังจากนั้นตำรวจถึงไปล็อกตัว
ภรรยาเขาไม่ได้ให้เบาะแสอะไรกับตำรวจนะฮะ
อันนี้คือเข้าใจใหม่และนำเสนอข่าวใหม่ด้วยนะครับ
บางทีมันผิดเพี้ยนมันทำให้สังคมวิปริตได้นะฮะ
ในการที่คุณไปเขียนข่าวโดยที่คุณไม่ได้มีการกันกรอง
หรือดูข่าวจริงหรืออะไรอย่างนี้นะครับไม่ดีนะฮะ
คือแสดงว่าวันที่ตำรวจเชิญตัวไปภรรยาก็ต้องรู้แหละว่าตำรวจ
ตัวไป รู้สิ ภรรยาไม่ได้รู้ตัวอ๋อวันวันแรกครั้งแรกใช่ ไหมรู้ ครั้งแรกก็ รู้แ ต่ครั้งที่สองเนี่ยภรรยาสอนอยู่ ที่ จับเมื่อเช้าเนี่ยภรรยาสอนอยู่ เมื่อวานก็น่าจะโดนเมื่อวานด้วย อืมรู้สึกจะน่าจะโดนแต่เมื่อวานด้วยอืม นั่นแหละค่ะ รู้แล้ว อะก็เกิดความสงสัย รู้แต่ปล่อย ที่ถูกจับเมื่อเช้าอ๋อที่โดนจับ เมื่อเช้า แล้วก็ ลาเลย ทันที น่าจะโดนแต่เมื่อวาน อืม แต่ไปไปมา
สื่อสารกันไปมาเป็นว่าเมียให้ข้อมูล

เมียเป็นคนให้ข้อมูลผ่านจากรายการที่ผมมีการสัมภาษณ์
เจ้าหน้าที่คนหนึ่งผมไม่เคยสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่ตำรวจคนไหนนะฮะ

อีกหนึ่งข่าวนะฮะของพี่ยุทธ์ นะฮะ
ก็เมื่อวานนี้หลายคนก็เป็นการกลับเข้าไปอยู่ในกรมไปอยู่ในคุกอีกรอบหนึ่งแหละ

ซึ่งโทษจำคุกหกปียี่สิบสี่เดือน
คดีความผิดฐานเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับหรือยอมจะรับทรัพย์สิน
หรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตัวเองและผู้อื่นโดยมิชอบ
โดยการคุมขังคืนแรกนะฮะเรือนจำได้คุมตัวไว้ในแดนแรกรับห้องนอนหมายเลขสิบสามซึ่งคุณสรยุทธ์เนี่ยมีสภาพจิตใจเป็นปกติดีกินได้นอนหลับไม่มีปัญหาเรื่องการ
ควบคุมตัวในเรือนจำเพราะสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมในเรือนจำ
รวมทั้งสามารถใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่น
ในห้องผู้ต้องขังนะฮะภายในแดนแรกรับได้ตามปกติ
เพราะจริงแล้วพี่ยุทธ์เคยเข้าไปอยู่มารอบนึงแล้วถูกต้องไหม
ตอนนั้นที่ประกันไม่ทันหรืออะไรอย่างนี้
ไม่รู้สึกไปอยู่เป็นเดือนนะพี่

ใช่ไหมพี่ยุทธไปอยู่ คือตรงไหนอะ บางเขนนี่ป่ะ เรือนจำพิเศษ ถึงหรือไม่น่า
ไม่ใช่ครับก็อยู่ไปอยู่หลายวัน งามวงวานเนี่ยงามวงวานนี่ใช่ไหมเนี่ยเรือนจำกลาง

อยู่ จริงเหรอโอ้อยู่เกินเดือนอยู่คุณแม่ ฮะเกิน
เดือนด้วยไปอยู่เกินเดือนด้วยตอนนั้นอะแต่ตอนนี้ก็คืออ่า
ก็คือก็เหมือนว่าเรียกว่ากำลังดูเรื่องของโลก

ก็ได้มาจัดงานศพแม่พี่
ก็ยังดีที่แบบว่าแม่เขาเสียในช่วงที่

ก็ที่หลายคนคาดที่จริงก็มีสองช่องทางธรรมชาติเยอะแยะ
สรยุทธ์พร้อมที่จะเข้าสู่เรือนจำ
ให้ดำเนินคดีตามกฎหมาย ฮะเขาบอกว่าพี่ยุทธก็ปกติดีก็กินได้นอนหลับปกตินั่นแหละ มาจากข้างในเหรอ
นะอ้าวก่อนไปกันสักนิดนึงฮะพี่เหมียวฮะ

ขอเอาใจคุณพ่อคุณแม่ที่กำลังมีลูกน้อย

เพื่อมาใช้กับลูกน้อยสุดที่รักของคุณนะคะ วันนี้เรามีมาแนะนำอยู่ข้างหน้านี่ค่ะดีนี่ผู้นำผลิตภัณฑ์เพื่อลูกน้อยหนึ่งในแบรนด์ผลิตภัณฑ์คุณภาพ จากบริษัทนีโอ
จำกัด บริษัทชั้นนำด้านสินค้าอุปโภค คุณภาพระดับมาตรฐานสากล ผู้ผลิตนะคะ ผู้ผลิตกลุ่มผลิตภัณฑ์ออร์แกนิก
ซึ่งเป็นสูตรที่อ่อนโยนพิเศษ ปราศจากสารเคมีอันตราย
ที่อาจจะทำให้ระคายเคืองผิว
เพราะมีส่วนผสมจากสารสกัดธรรมชาติ
สำหรับเด็กแรกเกิดโดยเฉพาะค่ะ นะฮะ
และวันนี้เรามีภาพบรรยากาศงานแถลงข่าวเปิดตัว
ครอบครัวพรีเซนเตอร์ใหม่ของแบรนด์สินค้าเด็กดีนี่
ที่จัดขึ้นที่สยามพรากรเมื่อวันที่ สิบหก มกราคม

งานนี้นำทีมโดยคุณป๊อกคุณป๊อกพัศรกรนะ
จิราธิวัฒน์คุณแม่มากกี้ราศี

แล้วก็ลูกน้อยฝาแฝดลูกมีก้ามีย่าพร้อมครอบครัวเซเรบิตี้
คุณบีมกวีคุณออยแล้วก็บีมกวีก็ได้ลูกแฝดเหมือนกันนะฮะ
น้องทีกับน้องพีมาร่วมงานใน moment of Pureness ครั้งนี้ด้วยฮะ
ภายในงานมีกิจกรรมมากมายไม่ว่าจะเป็นเวิร์คชอปตกแต่งเสื้อลูกน้อย
กิจกรรมภาพถ่ายครอบครัวลุยบ่อบอลสุดหันศา
นอกจากนี้ยังมีแพทย์หญิงสุธีราเอื้อภัยโรธกิจนะฮะกุมารแพทย์ทารกแรกเกิดเนี่ย
เจ้าของเพจเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนี่ย
มาให้ความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาการของลูกน้อย
ที่คุณพ่อคุณแม่ควรจะใส่ใจนะครับ
รวมถึงการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมที่ดีให้กับเด็กอยู่อีกด้วยฮะ
ครับผมซึ่งแน่นอนครับว่าในวันนั้นนะครับทางดีนี่เอง

ได้สะสมคะแนนรวมถึงอัปเดตโปรโมชั่น
และกิจกรรมพิเศษต่างๆที่จัดขึ้นเพื่อสมาชิกดินนี่คลับนะครับ
สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับ

เดี๋ยวก่อนจะไม่เอาถึงสี่สิบนาทีเหมือนเมื่อวานที่คุณทำเหรอ

คุยมันมากเลยสี่สิบกว่านาที
ค่อนรายการ เอาสิ

สุดท้ายเข้ามาคุณก็สวัสดีครับเหมือนกันนะ
เหมือนกันเลยเหรอ เออ มันอยู่ที่วันไหนมีข่าวอย่างเมื่อ
เป็นทุกวันยาวมากหลายเรื่อง จริงนะ

แล้วคน แล้วคนแล้วคนเล่า

ละครตกแน่ จริง ใช่ เอาง่าย แล้วคนเล่าข่าวอย่างแม่มดดำอะเล่นละครเก่งด้วย

บ่อปลายไอ้มีทั้งปลาจอละเข้

มีมีแต่เขาไม่ได้ออกมี เอาไว้กินศพ

เอาไว้อะไรอย่างเงี้แล้วปลาช่อนอเมซอนมีไหม
นะคนดูอย่างเงี้ยแล้วดูเมื่อวาน
เมื่อคืนนอนตีสองทำอะไรนั่งอ่านเว็บ
ว่าแต่ละคนเขาอะไรกันยังไงอย่างนี้

หรูเลิศมากนั่งโรลส์รอยนะ ผัวเก่าไง ไม่ใช่ อีรุจะไปอ้วกใส่รถเขาไง อีรุ อ้าวเมาเหรอ
ไปอ้วกใส่รถเขาไง เหรอ ไม่แต่คุณนี่

หาแล้วล่ะว่าควรจะประกาศให้เป็นโรคระบาดโรคเลยหรือเปล่านะฮะ
ฉุกเฉินทางด้านสาธารณสุขโลกหรือไม่หลังจาก

เชื้อนี้ระบาดออกไปยังประเทศต่าง

ผู้ป่วยเป็นชายที่เดินกลับจากอูฮันเลย
เนี่ยนะคะเป็นไวรัสโคโรไลน่าสายพันธุ

เมื่อไม่นานมานี้นะฮะทางศูนย์ควบคุมโรคของสหรัฐ
ก็จัดการควบคุมโรคนี้โดยแยกผู้ป่วยรายดังกล่าว

แล้วก็ประกาศเตือนพลเมืองสหรัฐให้เพิ่ม

ก็ยังส้มอยู่ทั้งนี้

ผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นจากทั้งหมดเก้ารายเนี่ยนะฮะ

นายอนุทินชาญวิรากูลรองนายกรัฐมนตรี

การกระทรวงสาธารณสุขก็กล่าวถึงสถานการณ์โรคปอดอักเสบจากการติดเชื้อเนี่ยแหละนะฮะไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ของเราเนี่ยนะฮะก็เป็นไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยสามารถควบคุมปัญหาได้ดี
ปัจจุบันพบผู้ติดเชื้อ สี่ ราย

และไม่ใช่การติดเชื้อจากคนสู่คน
โดยสองรายเข้ารับรักษาจนหายดีและให้กลับบ้านแล้ว
ส่วนผู้ป่วยที่นครปฐมอาการดีขึ้นเรื่อยจนหายเป็นปกติ
เทียบผลการตรวจโรค

ที่รักษาที่ผ่านมาก็รักษาตามอาการ
สำหรับผู้ป่วยอีกรายอยู่ในการดูแลของ

โคโรนากับไอ้ อันเนี้ย
ไวรัสนี้เธอยังไงเนี่ยมันมาถึงเมืองไทยใช่ไหมสรุป

คือเนื่องจาก ก็เจอจากคนจีนที่มาจากอู่ฮั่น
บินไปจากไปถึงจีนเนี่ยคือเชียงใหม่ก็บินได้ ถูก

คือตอนนี้คือตอนนี้คือมีคนไทย
เนี่ยอายุหกสิบกว่าเนี่ยติดเชื้อคนหนึ่งนะฮะ

นะครับก็เชื่อว่าตอนนี้อาการดีขึ้นแล้ว
แล้วก็จะมีคนจีนอีกคนนึงที่บินมา
ก็อันนี้คือหายแล้วส่งกลับไปแล้วส่งไปแล้วสองคน เมืองไทยเนี่ยสี่คนนะที่เป็น คนต่างชาติสามแล้วก็ ไม่ได้มาเที่ยวแล้ว เป็นคนต่างชาติ
คนไทยหนึ่ง คนไทยหนึ่ง แล้วมันติดจากคนสู่คนไหม
คนคนสู่คนสิก็นั่นน่ะสิ

ในประเทศไทยหรือคนที่ติดเข้ามาในประเทศไทย

แต่ตอนนี้เมื่อวานนี้พ่อจีนเพิ่งประกาศตอนบ่ายพี่

แล้วก็คนจีนหรือว่าคนที่เดินทางไปเมืองจีน

เราก็จะไม่รู้ว่าคนไหนที่แบกเอาไป
แล้วยังไม่มีวัคซีนอะไรที่จะป้องกันได้ด้วยนะ

ตอนนี้กระทรวงสาธารณสุขก็มีการประชุมร่วมกับนายแพทย์
สาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศ
ให้เพิ่มการมาตรการการควบคุมเนี่ย

ทั้งนี้เขาก็บอกว่ามีผู้แทนองค์การอนามัยโลก
ที่ประจำอยู่ในประเทศไทยร่วมประชุมด้วย

ก็ไม่มีใครเข้าไปฮ่องกงไหมตอนนี้
จริงเหรอ เออ

มีดาราคนหนึ่งจะไปแล้วเขาบอกว่าไปไม่ได้ไง

ใช่ไหมเพราะบางคนก็บอกว่าไปฮ่องกง อันตรายตอนนี้ใช่เขาก็เลยเขาก็เลยงด

แต่โรคนี้รู้สึกฮ่องกงจะยังไม่มีนะ

แต่ฮ่องกงตอนที่ตัวเองไปล่าสุดเนี่ยมันตรวจอย่างเข้มขัดเลยนะมันตรวจ มันมันอยู่ใน

แต่ว่าน่าจะยังไม่มีการระบาดไปที่นั่น

อูฮันเมืองท่องเที่ยวไปมองมรดกพี่

กระต่ายสีเทา

ข้ามทวีปมานครเกียวโตของญี่ปุ่น

จึงมีวาสนานั่งเครื่องบินมาแบบสบายพนักงานต้อนรับ

นึกออกไหมเวลาเสิร์ฟแชมเปญมันก็จะมีเสิร์ฟถั่ว
เจ้านายของโคโคชื่อโอกาวะทากาโก
โพสต์ภาพนี้ในเพจส่วนตัวมาตั้งแต่สองปีก่อน

กลับมาเริ่มต้นอาชีพใหม่ที่ญี่ปุ่น

หลังจากเคยพาโคโค้มาจากญี่ปุ่นไปทำงาน
เมื่อก่อนนี้ โคโค่ อยู่ญี่ปุ่นพี่ แล้วพาไปอเมริกาด้วยกัน เพราะนางไปทำที่บริษัท Google ไปด้วย อยู่อเมริกา อยู่ญี่ปุ่นก่อนไปทำงานที่ Google ด้วยกันก็ตามไปด้วย อายุยืนจริง
นี้สามปีปุ๊บนางก็จะบิน

ยาจิตใจระหว่างนั่งเครื่องบินไงโดยมีค่าใช้จ่ายเนี่ยหนึ่งร้อยเหรียญสหรัฐหรือประมาณ สามพัน

แต่ต่อมาพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเนี่ย

จึงอนุญาตให้นำโคโค่มานั่งข้างด้วย
ต่อไปโกโก้อาจจะไม่มีโอกาสขึ้นเครื่องบินแบบนี้อีกแล้ว

เออกับเดี๋ยวเถอะ
คุณแม่แต่ที่จริงกระต่ายมีสิทธิ์เป็นสิ่งมีชีวิตนะ

โอ้ น้องตุ๊กตาไงเอาตุ๊กตานั่งบิสเน็ตแล้วไง

อ้าวคนนั้นไงคุณแม่เพื่อนสาวคุณแม่ไง

ตุ๊กตาอะไรลูกเทพอะไรบ้า
นั่นก็บ้าไม่บิสเน็ตหรอกนั่นก็แอปไปถ่ายรูปเอาจริง

อะไปต่อไปพี่หนุ่มทำอะไรฮะ

เขาได้มีการเรียบเรียงข้อมูล

ได้ได้เดี๋ยวผม ส่งให้ นี่นี่ จะไปเล่าคืนนี้จะได้มีคอนเทนต์

ประเด็นที่หนึ่งนะฮะสำหรับเรื่องของผอก๊อฟนะครับ
ประเด็นที่หนึ่งที่ตำรวจเข้าไปรู้ตัวทั้งหมดนะ
เขาไล่เลียงนะประเด็นที่หนึ่งเนี่ยคือเรื่องของมอเตอร์ไซค์
ก็พบว่ามอเตอร์ไซคันนี้เป็นของพ่อตานะครับ
ซึ่งพ่อตานั้นมีชื่อเป็นเจ้าของมอเตอร์ไซค์ฟีโน่จริง
ซึ่งสีเนี่ยก็ตรงกันกับคันที่คนร้ายนั้นใช้หลบหนีนะฮะ
ประเด็นที่สองพ่อของมันเนี่ยเป็นอดีตตำรวจ
ประเด็นที่สามเรื่องปลอกกระสุน
ตำรวจไปเก็บปลอกกระสุนจากสถานที่ต่าง
ที่มันเนี่ยไปยิงปืนเป็นร้อยนัด
ผลตรวจนิติวิทยาศาสตร์พบ สิบสี่ นัด
ตรงกับที่ตกในที่เกิดเหตุที่ชิงทอง

ข้อที่สี่ตำรวจส่งทีมประกบดูพฤติการใช้ชีวิตของมัน
พบว่าบางครั้งมันก็ใช้ชีวิตปกติเหมือนไม่มีอะไร
บางครั้งก็ระแวงระแวงดูท่าทางการวิ่งการเดินออกกำลังกาย
ก็เหมือนกับคนร้ายในวงจรปิด
อีกอย่างก็คือคนร้ายใช้เส้นทางหลบหนีตามกล้องวงจรปิด
ก็เป็นเส้นทางที่ไปบ้านพ่อตาของมัน
ซึ่งใช้เวลาเพียงสิบสองนาที

กล้องวงจรปิดย้อนหลังสำคัญ
ตำรวจไปดูพบว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา
มันไปที่ร้านทองที่เกิดเหตุ
ตำรวจก็เลยหาข้อมูลว่า ทำไมมันต้องไป จนกระทั่งไปเจอใน เฟซบุ๊ก ของเมีย
โพสต์ข้อมูลถึงเหตุผลว่าทำไมมันต้องไปร้านทอง
เพราะว่าวันนั้นเนี่ยเป็นวันเกิดมันและเป็นวันครบรอบจดทะเบียนสมรสด้วย
ซึ่งตำรวจดูสัดส่วนและสรีระของมันในกล้องวงจรปิดกับคนร้ายในกล้องวงจรปิดปรากฏพอๆกัน
เนี่ยนะฮะคือห้าข้อนี้ก็เลยทำให้ตำรวจนั้นค่อนข้างจะมั่นใจได้ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอืม
นี่นี่คือเพจล่านะฮะที่เพิ่งลงมา แต่เขาก็ไม่แพลมออกมาเลยนะ
นี่เพจล่านะครับ บอก ขอบคุณด้วยสำหรับข้อมูลในเพจล่า ก็หลอกไปทางนั้นทางนี้ ครับ
เนี่ยนะฮะคือเขาบอกเลยว่ามาฟังทีเดียวจบเลยนี่ไอเยี่ยมเขาว่างั้นมันเยี่ยมจริง
เพจล่าเหรอ ส่งมาให้หน่อยสิ อืมเพจล่าเพจล่า อะเดี๋ยวส่งไปให้
คืนนี้จะได้มีอะไรแล้วเห็นไหมล่ะฉันไม่ต้องฉันไม่ต้องไปแย่งแขกกับเธอก็ดีแล้วไงเธอ
ฉันก็จะได้เนี่ย นางเอกโอโม่เป็นใครนางเอกโอโม่ ข่าวนี้
นางเอกโอโม่ย่องซื้อของแต่งบ้านกับดารานุ่มผิวเข้ม ใครวะ
คนนี้คุณแม่รู้จักด้วย พระเอกเขาเล่นละครห้องช่องคุณแม่ด้วย ช่วงหน้าค่ะ
อุ้ย แล้วนางเอกฉันรู้จักไหม แคบไป

เขาไม่ได้รู้เรื่อง นะฮะตรงเนี้ยคืออยากจะขอเถอะคือแบบเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไร ไม่ได้รู้เรื่อง

ซึ่งเมียเขาก็ตกใจวันนี้เมียเขาสอนอยู่ด้วย
พี่ เมียเขาสอนอยู่ ใช้คำรุนแรงมาก
ไปใช้คำรุนแรงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเออผมว่าไม่ไม่เหมาะ นะครับ

อย่าไปทำเลยเนอะก็คือถ้าคิดว่าจะด่าไอ้โจรร้ายคนนั้น
ตัวผอก็ด่าไปคนเดียวนะเพราะมันก็น่าด่าจริงแหละ
ถ้ามันทำเหตุแบบนั้นแต่ไอ้กรณีคนรอบตัวของเขาเนี่ย
บางทีผมว่าเขาก็อาจจะไม่ได้สนับสนุนหรือว่าไปรู้เห็นด้วย
เอาไว้ไปพิสูจน์ทราบกันก่อนว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องอะไรยังไง
เดี๋ยวไปว่ากันอีกทีก็ยังไม่สายไม่ใช่วันนี้ไปด่าเขาเนอะ
มีข่าวว่าเข้าไปในเพจของโรงเรียนด้วยนะ เออไปด่า
นักเรียนก็เป็นลูกเพจเยอะแยะเข้าไปเห็นนะอืม
ก็คือมีไปด่าเขาไปอะไรเขาอะไรอย่างนี้ซึ่งมันไม่เหมาะสมหรอกเนอะ
เพื่อนนางเอกโอโม่เพิ่งโสดหมาดมีใครวะ
ไอ้วุ้นเหรอ ใช่วุ้นเส้นเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่คุณแม่ วุ้นเขาไม่ได้แต่งงาน
เขาว่าอย่างนั้น นะออกมาให้ขยับปากเมาส์แล้ว อ่า

เอามือทาบอกแม่ท้าย

หลายวันก่อนเพื่อนป้ามาว่าแอบเห็นนางเอกโอโม่
ที่เพิ่งโสดหมาด

มีสักกี่คนวะโอโม่เนี่ย
ไปช้อปปิ้งของตกแต่งบ้านกับพระเอกรุ่นพี่ผิว

ถึงแม้ก่อนหน้านี้จะเคยตกเป็นข่าวด้วยกันแล้ว
แต่ก็ปฏิเสธกันลิ้นพันรัวว่าเป็นแค่พี่น้อง
ก็ไม่รู้ว่าคราวนี้กลับมาแล้วจะสปาร์คจอยกันหรือเปล่า
แต่ว่าไปผิวเข้มหน้าไทยก็น่าจะตรงสเปคน้องโอโม่นะเนี่ย
ใบ้ให้อีกหน่อยว่าสองคนที่เขาเคยอยู่ช่องเดียวกันมาก่อนด้วยนะ
อ้าว แคบเข้ามาอีก
ช่องมดดำเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่คือพระเอกอะก็

เขาก็เคยไปเล่นช่องคุณแม่ด้วยเล่นช่องอื่นด้วย

พระเอกผิวเข้มอ๋อฉันรู้แล้วชื่ออะไรนะที่มาจากช่องเจ็ดอะ อ้าวคุณแม่ เอสกันตพงศ์ เอสกันตพงศ์เขาเป็นพระเอกช่องเจ็ดอยู่เขาเขายังอยู่ช่องเจ็ดอยู่สารวัตรใหญ่ เขาไปที่ไหนแล้วเขายังอยู่ช่องเจ็ด เอสกันตพงศ์มาเล่นที่ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ตอนนั้นน่ะ ไม่ใช่คุณแม่ เขาพูด
ไม่ใช่นะคะไม่รู้ค่ะ เอาโอโม่เอาโอโม่ อ๋อไม่รู้แล้วรู้แล้วอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งชื่ออะไร ชื่อนางเอกเนี่ยพูด

ใช่ไหม ไม่รู้หนูจะรู้ได้ไงหนูไม่ได้คนเขียน ก็กำลังคิดอยู่ว่ามีใคร

แฟนเป็นฝรั่งนะ ก็ใช่ไง
เธอต้องหยุดอ่านข่าวแบบว่าอีฆ่ากันตาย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

ก้อยตูนเขาแบบว่าสองคนเนี่ยตลอดเวลาที่เขาคบหาดูกันเนี่ยนะฮะ
ดูใจกันเนี่ยเขาก็ควงกันไปทำกิจกรรมดีกันเยอะแยะ
ตอนนี้เขาทำกิจกรรมคือสายบุญค่ะ
เดินทางไปไหว้พระสักการะสารหลักเมือง
เดินเที่ยวรอบบริเวณรวมไปถึงสการะพระแก้วมรกฏ

ชุดพี่ก้อยสวยมากชุดชุดชุด
ฝ่ายหญิงบอกว่าเป็นครั้งแรกที่ควงหนุ่มตูนไหว้พระแก้วด้วยกัน
เอาไปซักนี่ฝุ่นคงเกาะเต็มน้องชุดเมื่อกี้
ทำไมอะ ก็ดูฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
ดูดิดูขาพี่ตูนดิเล็ก
ล็กนะ รวมกันสองอันเลยค่ะฉัน

ยิน ได้เหรอขายาวได้ ได้ ขอเป็นขายาว
ถูกต้องแล้วกระโปรงต้องเป็นกระโปรงยาว ปิด
ต้องปิดเข่าค่ะคุมเข่า

ซึ่งฉันจะบอกว่าไอ้ที่ขายให้ใส่อยู่ข้างหน้านะ
ฉันขอบอกว่ามันไม่ได้น่ามันน่าเกลียดมาก
ลูกชายฉันน่ะใส่กางเกงที่เป็นลายช้างอะแก

แล้วมันก็ซื้อไปฝากเพื่อนมันเพื่อนมันลง

สีเขียวสีม่วงอยู่ในตัวเดียวกัน

ไม่ฉันจะพูดกับคนอื่นก็ได้ แล้วก็พนุง
เป็นแบบลายแบบผ้ามัดย้อม

เอาแฟชั่นที่สวยงามไปดูของคุณหนุ่มอ่านค่ะ

มีช่างแต่งหน้าทำผมไว้ที่บ้านจริงเนาะ

จากนากาดา ใช่ใช่
เนี่ย กำลังใจเต็ม หมุ่ง ตอนนี้นะครับผมกำลังรออยู่นะไม่ว่าจะเป็นเกมต่างๆและคณะรางวัล lucky draw ซึ่งนะครับสำหรับนะครับ lucky draw บัตร lucky draw ที่
คือเขาถ่ายภาพร่วมกันมีณเดชน์นะ

นางใส่กระโปรงเหรอก ระโปรงสิ

หน้าทำผมขนาดนั้นใส่กางเกงก็ตลกแล้วแม่

แต่ทุกคนเห็นว่าแต่งตัวเยอะเลยขอถ่ายรูปกันใหญ่เลย

นางเหมือนนกแก้วเหมือนกันนะ ไม่นางนาง

นี่นางบอกว่าเป็นณเดชน์ซันนี่แล้วก็อ้ำพัชราภาเป็นนาง
มีณเดชน์มีอ้ำอ้ำอยู่ตรงกลางแล้วซันนี่ไง

เออนั่นคือนางใช้ใช้แอปบีบหน้าใช่ป่ะ

จะเล่าให้ฟังเวลานางจะถ่ายรูปอะ
นางก่อนใช้แอปนางนั่งก่อนว่าต้องทำอย่างนี้ก่อน ดูด

น้องมดดำค่ะอย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่งหายใครใครอย่าพึ่งได้นางก็

นี่คือนางแต่งหน้าแต่งภาพใช่ไหมเนี่ย
นางแต่งแอปแต่นางก็ไม่ค่อยหรอกแต่คือนางใช้ดูปาก
เห็นป่ะ แล้วปุ๊บให้แก้มยุบให้แก้มยุบ
ดูดปุ๊บแล้วนางก็ต้องเอียงคอไง

นั่งดูดลองดูดสิ มันก็หายไปนะมันก็หายไป
ไม่หรอกแกไม่มีแก้มไงมันก็น่าเกลียดไงก็เขามีแก้มพอดูมันจะพอดี
นางดูดสามรอบแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างนี้
นางดูดแล้วก็นางก็ใช้แบบว่าเรียวเอา
นางมีแผนกแต่งรูปเลยอีก๊อตจิที่อยู่ใกล้ๆนางอะ
ก็จิที่อยู่ใกล้นางคือคอยแต่งรูปเลย
ก่อนลงนี่ไงดูดแก้มตอนนี้ฉันฉันฉันจะเอาคำนี้ออกไปจากหัวไม่ได้แล้วว่า

ก็ดาเอจำได้มาก่อนดาเอที่ได้ผมไม่ได้ดาเอ
พี่ดาดาเอ๊ต้องอยู่กับนางตลอดนะนางซื้อบ้านให้เขาเป็นหลังเลยนะ
นางซื้อบ้านเพื่อคอยใดผมแต่งหน้านางนะ

ฉันเห็นเขาดูดแก้มตลอดเวลาแล้วว่ะไอ้มดดำ

ใจมัน แต่มันกลัวหนุ่มกัญชัยนะเมื่อก่อนนะโอ้หนุ่มชอบไปจะตี จริงจริง ทำไมทำไมทำไมไหนเล่าสิ เมื่อก่อนเนี่ยเนาะ
ถาค่ะไปดูแฟชั่นโชว์ที่ปารีส แต่สิ่งที่ดาราไปกันเยอะๆเนอะกัญชัยจะไม่ไปบ้างเหรอ ไปไหนกัน

เป็นบุคคลที่แบบว่าเป็นทรงพลังที่สุดในโลก
เขาบอกจีดากอนเทียบเท่ากับจัสซินบีเบอร์เลยนะ

แล้วเขาเป็นคนเป็น trendsetter ตัวจริงเลย

สมมุติจีดากอนหยิบเสื้อตัวไหนมาใส่ของแบรนด์อะไรก็แล้วแต่

เขาหยิบตัวไหนขึ้นมาใส่แล้วลงไอจีปุ๊บ
เสื้อตัวนั้นจะมีมูลค่าแบบมาก

คนที่ไปเป็นทหารนะสองปีกลับมาจะหงอยนะ
อันนี้คนรอไปรับที่

เราจะลิซ่าขอไปสอนรามก่อนได้ไหม

เขาบอกว่าหลายคนยังจับตาความเคลื่อนไหวของคุณสอนราม
กรณีแจ้งความว่าเงินในบัญชีหายไปหลายแสนบาท

ธนาคารได้ออกมาชี้แจงที่เราบอกไปหมดแล้วนะครับ

ด้านภรรยาของสอนรามได้ออกมาโพสต์คลิปน่ารักในยามเช้า
เป็นโมเมนต์ที่ลูกสาวน้องวิจิเนี่ย

ทำเอาแฟนเข้ามากดไลค์กันเพียบเลย
แล้วก็คุณสอนรามก็ได้เข้ามาคอมเมนต์
เป็นรูปอีโมจิรูปหัวใจตอกย้ำความหวานชื่น
คือแบบว่าที่คนไปเมาส์คนไปเมาส์นางว่าแบบว่า

ก็เลยแบบว่าต้องเอารูปนี้ออกมาตอกย้ำความหวานชื่น

รักนะความรักชนะทุกอย่างนี่นะฮะ นี่

ขอจัดท่ายากตามแบบลิซ่า

ทำให้เห็นเลยนะว่าลิซ่ามันตัวมันได้จริงเนอะ

ตอนนี้ในโลกของชาวเน็ตก็มีการติดแฮชแท็กนะครับ

ซึ่งเป็นผอโรงเรียนสิงห์บุรี

ผอโรงเรียนที่สิงห์บุรี

ทางคุณปราโมทซึ่งเขาไม่ได้เป็นฆาตกร

โจร นะเออ

ผอโรงเรียนที่สิงห์บุรี
แต่จริงแล้วพอไปอ่านพอโรงเรียนสิงห์บุรี
คือป๋อมปาโมดเขาเป็นผอสิงห์บุรี
จริงแล้วมันคือโรงเรียนแห่งหนึ่งในสิงห์บุรี

เขากำลังเขาบอกว่าวันนี้คำใบ้ง่ายมากเลยค่ะ

แต่ถ้าคุณแม่มดดำไม่พูดมันก็ไม่ง่ายหรอก

ที่ที่ตอบกันมาตอนนี้ยังไม่ถูกนะคะ
ไม่ถูกเหรอ ยังไม่ถูกนะขนาดคุณแม่ใบ้ไปเยอะมากเลยนะ อ๋อเหรอ

ไปก่อนเวลาหมดแล้วนะครับ สวัสดีครับ แล้วผิวเข้มนั่นใคร สวัสดีฮะ